หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ปล่อยภาพที่เป็นภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ประชาชนได้โหลดกันกว่า สามหมื่น ภาพ

ทยอยเข้าไปโหลดกันเยอะมากเพราะว่าอยากจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
ล่าสุดค่ะมาอีกชุดหนึ่งแล้วแต่ว่าคราวนี้ค่ะเป็นหนังสือประมวลภาพเหตุการณ์งานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยบอกว่า
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกนะคะว่า
ได้มีการประชุมร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทาง
Video Conference เพื่อสรุปความคืบหน้าเกี่ยวกับภารกิจที่
เกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธีพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิ
พลอดุลยเดช โดยขณะนี้การประมวลภาพเหตุการณ์งานพระราชพิธีพระบรมศพในหลวง
คมเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยในหนึ่งชุดก็จะแบ่งออกเป็นสาม
เล่มด้วยกันเล่มแรกเป็นภาพเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานคร
ที่สองเป็นภาพจากเจ็ดสิบหกจังหวัดแยกเป็นรายจังหวัด
ที่สามเป็นภาพเหตุการณ์ในต่างประเทศแยกเป็นรายประเทศ
โดยจัดพิมพ์เบื้องต้น ห้าสิบ ชุด และจะแจกจ่ายไปยังหอสมุดแห่งชาติทั่วประเทศ
ซึ่งประชาชนก็ยังสามารถเข้ามาโหลดภาพได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรม
ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกอีกว่า
ตอนนี้มีประชาชนจำนวนมากที่เข้ามาโหลดภาพพระราชกรณียกิจของ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งมีอยู่กว่า สามหมื่น ภาพ
แล้วก็ได้รับรายงานด้วยค่ะว่ามีประชาชนส่งภาพเหตุการณ์
งานพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เฉพาะในส่วนของสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติและช่างภาพจิตอาสา
ก็ได้รวบรวมเป็นภาพนิ่งเอาไว้ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ภาพค่ะ
ส่วนภาพนิ่งที่ประชาชนส่งเข้ามาที่กระทรวงนะคะ
ตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบสาม ภาพ
มีภาพเคลื่อนไหวที่เป็นคลิปวิดีโออีก หกสิบแปด คลิป
ก็ได้มอบหมายให้สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
รวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อจัดทำเป็นจดหมายเหตุประชาชน
นอกจากนี้ยังได้รับรายงานจากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติด้วยว่า
ได้รวบรวมบทเพลงที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งมีการแต่งขึ้นมาใหม่มากถึง แปดสิบ เพลงค่ะ
โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมจะดำเนินการเปลี่ยนภาพนิทัศกาลทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
ที่จัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทุกๆเดือน
แล้วก็จะไปจัดแสดงนิทัศกาลนี้ในต่างประเทศด้วย
เพื่อให้ต่างประเทศได้รับรู้ถึงความรักความจงรักภักดี
ที่คนไทยนั้นมีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช